เมื่อตำรวจเข้าไปบุกยิงอดีตแฟนของลูกสาวจนเสียชีวิต
กลางสำนักงานอายการจังหวัดทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ขณะที่รอรายงานตัวในคดีขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โดยผู้ที่ก่อเหตุก็รับสารภาพนะครับว่า
แค้นที่ผู้ตายทำให้ลูกสาวเสียชีวิต
แล้วก็ไม่เชื่อว่าลูกสาวจะจากไปด้วยอุบัติเหตุ
แต่เชื่อว่าถูกทำร้ายร่างกายแล้วอำพลางคดี
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้
ขณะที่ร้อยตำรวจตรีดำริแพรใหญ่อายุ ห้าสิบสาม ปี
รองสารวัตรป้องกันและปราบรามสถานีตำรวจภูธรนาบอน
จังหวัดนครศรีธรรมราช ยิงนายสาธิตช่วยนาเขต อายุ ยี่สิบหก ปี
พนักงานบริษัทปูนซีเมนไทยทุ่งสงศ์จำกัดบาดเจ็บสาหัส
และเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลทุ่งสงศ์
บริเวณหน้าห้องรายงานตัวผู้ต้องหาชั้นสอง
ของสำนักงานอายการจังหวัดทุ่งสงศ์ฝั่งหน้าลิฟต์
ท่ามกลางประชาชนที่นั่งอยู่จำนวนมาก
โดยหลังก่อเหตุคนร้ายได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง
พร้อมอาวุธปืนที่ใช้สังหาร
ไปไม่นานพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรทุ่งสงศ์
พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เพื่อเก็บรวบรวมหลักฐานนำไปประกอบสำนวนคดี
ส่วนปมที่ก่อเหตุอย่างอุกอาจในครั้งนี้
ทราบว่าผู้ต้องหามีความโกรธแค้นนายสาธิต
ซึ่งเคยเป็นแฟนกับบุตรสาวคือนางสาวพกามาศแพรใหญ่อายุยี่สิบสามปี
เพราะเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นางสาวพกามาศประสบอุบัติเหตุ
ตกจากรถจักรยานยนต์อาการสาหัส
และได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา
หลังกลับจากงานเลี้ยงกับนายสาธิต
แต่ผู้ต้องหาไม่ปักใจเชื่อว่าบุตรสาวเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ
โดยเชื่อว่าน่าจะถูกนายสาธิตทำร้ายร่างกาย
และอำพลางคดีเป็นการเกิดอุบัติเหตุ

กับพันธ์ตำรวจเอกสมชายซื่อต่อตระกูล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรทุ่งสงศ์ในขณะนั้น
โดยการร้องเรียนอยู่ระหว่างดำเนินการของเจ้าหน้าที่
ส่วนนายสาธิตตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และมีความเห็นควรสั่งฟ้องนายสาธิต
โดยได้ส่งสำนวนให้พนักงานอายการพิจารณา
ซึ่งล่าสุดพนักงานอายการมีความเห็นหรือมีคำสั่ง
สั่งฟ้องนายสาธิตในข้อหาหรือฐานความผิดดังกล่าว
และนัดหมายให้นายสาธิตมารายงานตัว
ที่สำนักงานอายการในวันนี้เพื่อนำตัวส่งฟ้องศาล
เมื่อผู้ต้องหาทราบข่าวจึงบุกยิงจนเสียชีวิตดังกล่าว
ท่ามกลางความแตกตื่นของประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์จำนวนมาก
หลังจากการสอบสวนตำรวจภูทรทุ่งสงศ์
ได้นำตัวคนร้ายเข้าห้องขังทันที
เพราะเป็นการกระทำที่อุกอาจบนสถานที่ราชการ
ประกอบกับผู้ต้องหาเป็นข้าราชการตำรวจ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน